เดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยกันดูภาพนี้ค่ะ
แล้วก็ช่วยตอบกันมาหน่อยว่า
ดวงไฟที่เห็นอยู่คืออะไรกันแน่
ยาว เขาบอกว่าเขาเห็นดวงไฟเนี้ยค่ะ ครับ
เป็นดวงไฟสีแดงเห็นชัดเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ซูมแบบใกล้เลย
ลอยไปตกอยู่ที่คือเป็นแบบเหมือนวัดอะ
แล้วตอนก่อนจะตกนะเหมือนกับว่าแตกตัวออกเป็นสองสามลูกด้วยนะ
ใช่แล้วก็สีแดงมากเลยลอยไปที่เจดีในวัดร้าง
ก่อนจะตกกระจายอย่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าคืออะไรอะ
นี่เห็นไหมแตกเป็นแบบสองสามดวงแบบนี้
เดี๋ยวลองดูตั้งแต่ตอนต้นหน่อยนิดหนึ่ง
ตอนที่ชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยนะ

โคมลอยมันยังมาลงจี้ เออมีควันอยู่นะกล้าหันลงนี่เลย
บอกแล้วมันขึ้นแล้วมันยังบัดนี้มันลงนะ

พวกนี้อย่างที่ยัง โอ้ บ่นี่ถังน้ำร้อยเนี่ย ยัง เขาก็เลยว่า ดูกัน ก็เลย เล่นไม่เกี่ยวอะ บอกไป

นี่แหละค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะมีกลุ่มเพื่อนนายอนุสิทธิ์กลางหมู่เป็นชาวบ้านที่ตำบลศพบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะคะ
เขาบอกเขานั่งกินหมูกระทะกันครับแล้วจู่ก็เห็นลูกไฟสีแดงกำดวงใหญ่เนี่ยค่ะ
ตกมาจากฟ้าด้านทิศตะวันออกเขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้
ทีแรกนึกว่าเป็นโคมลอยนึกว่าเป็นพลุแต่พอสังเกตสีมันไม่น่าจะใช่
แล้วก็ลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้ค่ะประมาณนาทีกว่า แล้วก็ค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปทางวัดปงหลวงเก่า ครับ
ซึ่งเป็นวัดร้างตั้งอยู่ที่บ้านปงหลวงห่างออกไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรอะค่ะ
นายชาตรีกิ่งแก้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ในเหตุการณ์บอกว่าไม่ใช่โคมลอย
ช่วงนี้ฤดูฝนหมู่บ้านข้างเคียงก็ไม่มีใครจัดงานไม่เห็นมีเทศกาลอะไรไม่น่าจะเป็นโคมลอยค่ะ
เพราะว่าปกติถ้าเป็นโคมลอยแสงต้องเป็นสีเหลือง ครับต้องเป็นแสงสีเหลืองเหลืองเหลืองออก ขาวอะ
แต่ตัวนี้มันเป็นแดงแบบแดงแดงสดเลย แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นพวกพลุหรือหรือหรือสิ่งที่จุดขึ้นท้องฟ้าแล้วตกลงมา
เพราะไม่มีเสียงระเบิดหรือไม่มีเสียงการจุดพลุหรืออะไรเลย ก็อยู่ดีๆก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นแสงติดลงมา แล้วก็มีควัน ครับลอยต่ำลงมาต่ำ

แต่ผมยืนยันในข้อมูลได้เรื่องหนึ่งก็คือกำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่จริง

แล้วเห็นอย่างอื่นไหมคะ อ๋อมีแค่หมูกระทะ ไม่

ใกล้จะถึงพื้นแตกตัวออกเป็นแบบนี้เป็นสองสามลูก
แล้วก็หายไปในความมืดในวัดราง
ผู้เท่าผู้แก่เคยบอกว่า
เขาเคยมีเรื่องเล่ากันมาสมัยก่อน

ใครเห็นดวงไฟแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์อะ อืม
เป็นคนมีบุญครับคิดหวังอะไรก็จะสมปรารถนา
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อของคนล้านนาถ้าใครเห็นดวงไฟแบบนี้ให้อธิษฐานขอเลย อืม
ขออะไรก็จะได้แบบนั้น นักข่าวของเราก็เลยลองไปถามคนเท่าคนแก่ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ครับ
ชุ่มวงใหญ่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านหยวนอำเภอเชียงคำ
ชุ่มบอกว่าเมื่อหกสิบสามปีก่อนตอนนั้นอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ
เป็นเด็กวัดอยู่ที่วัดหยวนเวลาค่ำก็จะเห็นดวงไฟแบบนี้
อ๋อเลยฮะ เขาบอกเคยเห็นค่ะประหลาดใจมากที่เห็นดวงไฟแบบนี้
ลอยมาจากหลังพระวิหารวัดแล้วค่อยค่อยหายไป ตอนแรกคิดว่าเป็นดาวตก อืม
แต่ด้วยความสงสัยตอนเด็กก็ถามผู้ใหญ่ถามพ่อถามแม่
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเป็นแสงของพระพุทธเจ้าตอนนั้นไม่เข้าใจหรอก เจ็ดแปด ขวบ
เห็นตอนนั้นแล้วไม่เคยเห็นอีกเลยแล้วก็มาเนี่ยเห็นเนี่ย
นักข่าวของเราเปิดคลิปให้ดูอะเขาบอกเหมือนกันเลย
มาแล้วก็ หายไปเลยบนอากาศนะครับ ก็ตอนนั้นก็เคยถาม
แบบเอ๊ะเหรอครับ พอลอยมานี่ลอยไปไกล
สักประมาณเท่าไหร่ครับ โอ้ประมาณสัก ห้าสิบเมตรเลยนะครับ อ๋อแล้ว
แต่ที่คุณลุงชุ่มบอกนี่คือ
มันลอยขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันก็หายไป
แต่ภาพในในโทรศัพท์มือถือที่เขาถ่ายได้
อันนี้มันลอยลงมาใช่ไหมแล้วมันก็หายไปนะครับ
เอาไปดูชาวบ้านในพื้นที่อีกคนหนึ่งนะฮะ
อันนี้ต้องถามแบบคนที่อยู่ในพื้นที่มานานคนเท่าคนแก่เนี่ยนะ
ถามผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับนายประเทืองกองมงคลอายุหกสิบนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านดอนชัยหมู่ห้าตะบนหยวนอำเภอเชียงคำบอกว่า
ตอนที่เขาอายุสิบเอ็ดปีก็เคยเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้นะครับ
ตอนนั้นเห็นลอยมาจากทางวัดพระธาตุศพแวนตะบนหยวน
แล้วค่อยลอยไปช้ามุ่งไปยังบริเวณวัดพระธาตุเจดีคำ
ระยะทางกว่ายี่สิบกิโลเมตรซึ่งในสมัยเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
ไม่มีไฟฟ้าส่องสวงส่องสว่างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเห็นชัดมาก

คือจะเห็นชัดเจนกว่านี้ฟ้ามันจะมืดกว่านี้นะครับ
ถามพ่อตอนนั้นพ่อบอกว่านั่นคือดวงแก้วพระธาตุที่ออกไปเที่ยวหากัน
แล้วถ้าเห็นเนี่ยห้ามทักเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะทำให้ดวงแก้วเนี่ยหายไป
ความเชื่อถือเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเอออย่างอย่างพ่อก็ว่าเรามีบุญแล้ว
ที่ได้เห็น ดวงแก้วดวงแสงนะครับที่ได้ล่องลอยหรือว่าไปเที่ยวหากัน
แต่ว่าจะให้ มี โชคมีลาภของขลังอันนั้นก็ อันนั้นก็แล้วแต่บุคคลที่จะ ประสบนะครับ
แต่สำหรับผมก็ที่พบผ่านมาก็ ถือว่าเป็นเป็นบุญตานะครับ
ไม่ได้คิดว่าเราจะมีโชคหรือชะตาที่อายุมั่นขวัญยืนอะไร

คือว่าเราก็คิดว่าเป็นบุญของเราแล้วที่ได้พบได้เห็น

เนี่ยค่ะก็ความเชื่อของคนเท่าคนแก่ในพื้นที่
เขาบอกว่าเหมือนเป็นดวงไฟศักดิ์สิทธิ์
แต่ลุงประเทืองบอกว่าพ่อบอกว่าห้ามไปทัก
ก็เลยแบบแตกหายไปเลยหรือเปล่าเนี่ย
มันก็น่าคิดนะ แต่ทีนี้ค่ะมาดูในมุมวิทยาศาสตร์กันหน่อย
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็แยกไม่ถูกว่ามันจะพลุไฟหรือดวงแก้วศักดิ์สิทธ
แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ บอกว่าเท่าที่ดูในคลิปนะคะ คิดว่าดวงไฟสีแดง อืม
น่าจะเกิดจากการลุกไหม้ของสารเคมีบางอย่างตามภาพเนี่ย
จะเห็นว่าลอยในลักษณะสายไปสายมาอย่างช้า

ไม่น่าจะใช่โคมลอย แต่ภาพมันไม่ได้ชัดมากอาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่อยากจะฟันธงว่าคืออะไร
แต่ต้องเป็นสิ่งที่คนทำขึ้นมา มีการยิงขึ้นไปหรือจุดขึ้นไปบนฟ้า
แล้วช่วงที่ถ่ายคลิปได้เป็นช่วงที่กำลังจะร่วงลงพื้น
สิ่งที่จะตอบได้ว่าดวงไฟนี้คืออะไรอาจารย์บอกว่าต้องไปดูเศษซากที่ตกลงมาที่พื้น
ก็ต้องไปหาให้เจอ ต้องไปหาให้เจอถึงจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่
ถ้าดูตามนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนทำขึ้น
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ถ้าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออเป็นโชคดีเห็นแล้วสบายใจ

ก็ขอพรด้วยขอพรจากต่างดาว
ดูผ่านทางคลิปยังจะขอเยอะอีกให้ชาวบ้านก็ขอกันเยอะ